เวลาขับรถขับราใจเย็นกันนิดนึงนะคะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันไม่คุ้มเสี่ยงจริง
ขอนแก่นค่ะหนุ่มขับรถขนน้ำแข็งไปปาดหน้ารถยนต์ของหญิงสาว
แล้วไม่พอตัวเองปาดหน้าเขานะจอดรถแล้วปืนยิงข่มขู่ขึ้นฟ้าไปอีกสองนัดค่ะ
ผู้หญิงทั้งสองคนเนี่ยเขาก็ตกใจกลัวเอากล้องหน้ารถเอาคลิปจากกล้องหน้ารถเนี่ย
แจ้งความเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กัน
เนี่ยทำแบบนี้เฉยเลยครับถ้าคุณเอาปืนมาจากไหนแล้วคุณมายิงขึ้นฟ้าแบบนี้
ความผิดมาแล้วสองกระทงเลยนะคะภาพจากกล้องหน้ารถจะเห็นชัดเจน
ว่ารถเนี่ยเป็นรถส่งน้ำแข็งนี่นี่โอ้โหจังหวะนี้น่ากลัวมาก ชูปืนออกมา
นอกกระจกนะ เป็นรถส่งน้ำแข็งโตโยต้าวีโก้สีขาวนะคะมาบนถนนสองเลนที่เป็นสวนกันอยู่ชุมชนโคกศรี
จังหวัดขอนแก่นปาดหน้าเจ้าของกล้องหน้ารถแบบกระชั้นชิด
จอดรถเปิดกระจกแล้วยิงปืนขึ้นฟ้าลักษณะคือข่มขู่เลยอะ
นางสาวชนทิชาวงโคกศรีผู้เสียหายก็เอาคลิปนี้ไปแจ้งความทันทีเลยกับตำรวจสภเมืองใหม่นะคะ
แล้วก็เล่าเลยบอกว่าขับรถออกจากหน้าร้านค้าจะกลับบ้าน
แล้วรถคู่กรณีที่เป็นรถขนส่งน้ำแข็งเนี่ยอยู่ก็มาปาดหน้ารถเธอ
เธอต้องเหยียบเบรกกระทันหันพอตั้งสติได้ก็เร่งเครื่องตาม
จะถามว่ามาปาดหน้ากันทำไมขับตามไปได้ไม่ไกล
อย่างที่เห็นเลยรถขนส่งน้ำแข็งเปิดไฟเลี้ยวซ้ายจอดข้างทางแล้ว
ยื่นมือออกมาในมือมีปืนสั้นหันปลายกระบอกขึ้นฟ้า
ไม่ได้ปาดคืนค่ะในคลิปคือแบบมันไม่ได้ปาดคืน
เขาเข้าข้างทางแล้วเขาก็เปิดกระจกก็ยิงขู่หนู
เพราะเขาน่าจะเห็นว่าหนูชะลอแล้วหนูจะเปิดกระจกถามเหมือนกัน
ตอนแรกหนูเห็นเขาจอดหนูคิดว่าเขาจะถามหนูหรือเปล่า
หนูก็เปิดกระจกถามก่อนว่าเออทำไมขับรถอย่างนี้
ก็ไม่คิดว่าเขาจะ มีปืนหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
เหมือนเขาแบบไม่เต็มใจขอโทษเหมือนอยู่ในอาการแบบมึนเมาอะไรอย่างนี้
นายสมบูรณ์สายขุนคุณตาของนางสาวชนทิชาบอกเลยนะคะว่า
ขอร้องเลยนะตำรวจต้องดำเนินคดีนี้ให้ถึงที่สุด
เพราะหลานสาวเสียขวัญมาก
แล้วนี่เคราะห์ดีนะที่มันตัดสินใจยิงปืนขึ้นฟ้า
ถ้ามันหันปลายกระบอกปืนเข้ามาที่รถหลานสาว
จะเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาจะไปทำแบบนี้กับคนอื่นที่ไหนอีกหรือเปล่า ก็รู้สึกตกใจแล้วเนาะ เขาเป็นผู้หญิงนะ หลานก็เป็นผู้หญิงไม่มีปัญหากับใครเนาะผมว่าหนึ่งมันอยู่ในชุม
กลางหมู่บ้าน สอง มันก็ถึงจะเป็นปืนเล่นหรือปืนอะไรก็ไม่ทราบแล้วแต่ว่ามันมีเสียงดัง คดีนี้มันไม่ใช่คดีจะมาปรับไหมใส่โทษกันแบบคดีแพ่งนะมันเป็นคดีอาญาเพราะว่า
พ่อไม่ยอม มันเป็นคดีอาญา
ถึงจะปืนเล่นปืนเดียนปืนอะไรเนี่ยมันทำให้
คนเราตกใจ ตกใจเสียขวัญ

บันทึกประจำวันของตำรวจว่าเขียนยังไง

เบื้องต้นตำรวจสพเมืองไหมเจอตัวแล้วค่ะ
คนขับรถขนส่งน้ำแข็งคนนี้ชื่อในนัทอายุยี่สิบสองปี

จังหวะไปคุมตัวเมาอยู่ด้วยนะ
พูดจาไม่รู้เรื่องโวยวายตลอด

อาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุบอกว่าเป็นปืนเด็กเล่นค่ะ

ในนัทคนนี้ไม่รู้ชอบหรืออะไร
เข้าออกโรงพักบ่อยมากเลย
ตำรวจบอกแต่ตอนนี้คุยยังคุยไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวรอส่างเมาก่อนมาสอบสวนกันอย่างละเอียด
เอาเป็นว่าเบื้องต้นเอาข้อหานี้ไปก่อนเลยนัด
ยิงปืนโดยใช้เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือชุมชน
เทียบปรับไปก่อนห้าร้อยบาท
เดี๋ยวขอตรวจสารเสพติดในร่างกายด้วย
จะได้รวบรวมสำนวนสักทีเดียวเลย ครับ